ปลาทูมีตะเข็บนะคะ ตะเข็บนับพันตัวเลย อ่าฮะ
ขึ้นบ้านของชาวบ้านนะคะซึ่งชาวบ้านอยู่กันไม่ได้เลย
ต้องให้กู้ภัยมาช่วยเพราะว่าส่งกลิ่นเหม็นและสร้างความน่ากลัว

ไม่ขึ้นมาบ้านเลยหรอก ทำน้ำยากินเลย ทำน้ำยา ก้มลงมาจะร้องโอ้โห ก้มดูหน่อย แค่เขาเดินอยู่

เข็บจำนวนมากบุกบ้านเลขที่ สามสิบสามทับสาม
อยู่กลางซอยคลองหลวง สิบเจ็ดทับแปด เลยนะคะ

เข็บที่เดินไปเบอร์เดินมานับพันตัวรอบบ้าน
ไม่เว้นแม้แต่กำแพงรั้วต้นไม้
เฉพาะบริเวณที่มีน้ำขังหรือว่าที่อับชื้น
ก็จะมีตะเข็บนี่รวมกันนับพันตัวเลยนะคะ
หลังเก็บกวาดนำไปทิ้งในน้ำ
เพื่อทำลายไม่ให้ตัวตะเข็บนั้นกลับมาอีก
นางสาวฉลาวจินดาอายุสี่สิบเจ็ดปี

ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่ตะเข็บบุกบ้าน
สร้างความเดือดร้อนรำคาญแล้วก็น่าสะพรึงกลัวค่ะ
เกิดขึ้นเมื่อสองวันก่อนช่วงเช้านะคะ

พบตะเข็บจำนวนมากเดินไปมารอบบ้าน
ที่สำคัญเขาส่งกลิ่นเหม็นด้วย

ครับ ตอนแรกก็นึกว่าเป็นกิ้งกือนะคะมาได้สองสามวันแล้ว

แล้วก็วันนี้ก็เยอะมากกว่าเดิมอีกนะคะ
แล้วก็เสิร์ชเน็ตดูกลายเป็นตะเข็บ
เขาเรียกตะเข็บอะค่ะไม่ใช่กิ้งกือ
ก็เลยเมื่อวานก็เลยแจ้งอสม.

ใช่ค่ะซึ่งคุณพี่เฉลาบอกว่า

แล้วก็มีอุปกรณ์มากำจัดมาทำลายหน่อย
ก่อนที่จะแพร่พันธุ์เพิ่มปริมาณไปมากกว่านี้ค่ะ
นะครับตะเข็บมาแบบนี้ทำให้เราตะเข็ดเลย